จากการที่ไม่ติดอะ เนี่ย จะกลายเป็นติดหรือเปล่า ก็ เบียดกันซะขนาดนี้ อืม โอ้โห ไม่ ไม่มี social distancing แต่อย่างใด มันไม่ไหวเราเข้าใจเลยว่าทุกคนต้องการจะตรวจเพราะบางคนค่ะ
ไม่ตรวจไม่มีผลไปทำงานไม่ได้ บางคนไม่มีเงินจะไปตรวจเองตามโรงพยาบาลเอกชนมันก็ไม่ไหว
สองพันขึ้นไป เออก็ต้องมาอย่างนี้แล้วพอมาอย่างนี้ก็เนี่ยฮะเบียดกันขนาดนี้อืม
ถ้ามีเป็นคนนึงนี่ก็ยุ่งเลยแหละเป็นคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมานะฮะ
ให้มันแบบกระชากอารมณ์เข้าไปอีกแล้วเขียนข้อความตัดพอขึ้นมาว่า
ไปตรวจที่เสียตังค์ก็ไม่มีตังค์ต้องมาเบียดเสียดกันแบบนี้ไปตรวจมันไปขอทานให้ได้ตรวจ
ไม่มีใบตรวจก็ทำงานไม่ได้ในเมื่อคุณเสี่ยงมาจากที่ทำงานแท้
ทีมข่าวก็ติดต่อไปถามผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปเธอบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย
จุดตรวจนี้คือตลาดบางกะปินะฮะตอนไปตอนตีสี่ยังเข้าแถวกันโอ้ยดีเชีย
แต่พอแปดโมงเช้าปุ๊บโอ้โหเจ้าหน้าที่ให้ไปรับใบตรวจไปกรอกประวัติเท่านั้นแหละฮะ
คนต่างแย่งเพราะอยากจะได้ตรวจเร็วที่สุด เหตุผลที่เธอกับแฟนต้องไปตรวจเพราะลูกน้องของแฟนที่ทำงานติดโควิด
ก็เลยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วที่ทำงานก็เลยต้องให้ไปตรวจ
ถ้าไม่ตรวจคือเขาก็ไม่ให้กลับไปทำงาน สุดท้ายก็ต้องไปตรวจตามจุดที่มีการจัดเอาไว้ให้แบบนี้ ค่ะ
แล้วสถานการณ์มันก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะเอาย้ำแบบนี้
ใครที่จะไปตรวจจุดตรวจฟรีที่กรุงเทพมหานครเขาจัดเอาไว้
เวลานี้มีห้าจุดด้วยกันนะฮะจุดที่เราเห็นภาพในโซเชียลบ่อยก็คือจุดที่
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนะฮะอันนี้เป็นฝั่งของกลุ่มกรุงเทพเหนือ
ก็ไปตรวจกันได้เป็นการตรวจเชิงรุกหน่วยบริการของเขา
แล้วก็สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเขตมีนบุรี อันนี้เป็นกลุ่มกรุงเทพฝั่งตะวันออก
วัดยางครับถนนอ่อนนุชเขตสวนหลวงกลุ่มกรุงเทพทางฝั่งใต้
วัดบางขุนเทียนนอกซอยพระรามสอง ยี่สิบแปด หรือว่าซอยจอมทองสิบเก้าเขตจอมทอง
อันนี้เป็นกลุ่มกรุงทนฝั่งเหนือแล้วก็จุดสุดท้ายเป็นตลาดบางแคพิรม
เขตบางแคร์เป็นกลุ่มกรุงทนฝั่งใต้ นะฮะก็ไปตรวจกันได้
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเว้นระยะห่างนิดนึงเนาะเราเป็นห่วงเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมา
เอกสารที่เตรียมไปบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงถ่ายสำเนาถือไปด้วยปากกาของตัวเอง
อย่าไปยืมเขายืมเขามันก็เสี่ยงสัมผัสอีก
ของตัวเองไปไปกรอกเอกสารไอ้ใบที่เขาไปลุมแย่งกันเมื่อกี้นี่แหละนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดมีการเพิ่มอีกก็คือที่สนามกีฬาทูปะเตมีกองทัพอากาศ
ในพื้นที่ของลำลูกกาปฐุมธานีให้บริการตรวจได้วันละ หนึ่งพัน คน
เปิดไปจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้
แล้วผมขอย้ำเสริมข้อมูลนิดนึงใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
แล้วเป็นผู้สูงอายุอายุเกินกว่า เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปและต้องการจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
คุณพาผู้สูงอายุคนนั้นไปได้เลยที่สถานีกลางบางซื่อ
ณวันนี้ยังฉีดให้ฟรีสำหรับผู้สูงอายุอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปอยู่
เดินเข้าไปพาท่านไปเอาบัตรประชาชนเข้าไปแสดงไปที่ประตูหนึ่งเท่านั้น
แล้วผู้สูงอายุจะได้ฉีดแต่ณวันนี้มีผู้สูงอายุอายุหกสิบคือต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าไป
เขาไม่ให้ฉีดเพราะถือว่ายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง
เขาเลยให้กลุ่มที่เจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปไปฉีดก่อนไปได้ไปได้นะครับ ค่ะ